ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะมีคนร้ายไปปลาระเบิด
แต่ปลาเข้าไปแล้วค่ะระเบิดมันดันไม่ทำงานแกะสลักเขาเรียบร้อยนะ
ปลาเข้าไปมันไม่ทำงานมันก็ตกอยู่ในรั้วบ้านแบบนั้นแหละเนี่ยนะคะ
ตำบลชากบกบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
ไม่เคยเลยไม่เคยขัดแย้งกับใครด้วย
และงงจริงว่าใครจะมาก่อเหตุหวังถึงชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ

หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนมาปาระเบิดแบบสังหาร เอ็ม หกสิบเจ็ด
ตำบลชากบก รีบเข้าไปเลยค่ะบ้านหลังนี้อยู่ริมถนน
สายชากบกบ้านค่าย เข้าไปในบ้านไปพบลูกระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ในรั้วบ้าน
ห่างจากรถประมาณยี่สิบเมตรและห่างจากตัวบ้านประมาณร้อยเมตร
ถอดสลักแล้วด้วยแต่มันไม่ทำงานเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ป้องกันไว้ก่อนเอายางรถยนต์มาครอบเอาไว้
เพื่อลดแรงระเบิดถ้ามันระเบิดขึ้นมาเนี่ย
ก่อนจะทำลายทิ้งนอกจากนี้ยังพบสลักระเบิด
ตกอยู่บริเวณนอกรั้วบ้านก็เก็บไว้เป็นหลักฐานอีก
เผื่อมีรอยนิ้วมือลายนิ้วมือแฝงอะไรต่างเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามในหน้าเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านแหละส่วนลูกสาวกับลูกเขย
กำลังขับรถออกจากบ้านและช่วงนั้นแหละไปสวน
กับผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วลูกเขยบอกว่าเห็นสองคนนี้คว่างอะไรสักอย่างเข้ามาในบ้าน
และหลังจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนั้นลูกเขยนะคะอยู่นอกรั้วแล้วไง
ขับรถอยู่ด้วยอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเห็นแบบนั้นค่ะ
ขับรถตามไปเลยประมาณสามร้อยเมตรแต่ไม่ทัน
แล้วมันก็หายไปเลยก็เลยกลับมาบอก
พ่อตาบอกว่ามีคนคว่างอะไรเข้ามาในบ้าน
คิดว่าน่าจะเป็นระเบิดก็ช่วยกันหาแหละค่ะ
สรุปไปเจออ้าวเป็นระเบิดจริง

พอถามเจ้าของบ้านรู้ไหมว่าทำไมถึงมีคนมาถึงขั้นจะปองร้ายกันแบบนี้
บอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ปกติไปไหนมาไหนคนเดียว
อยากให้ตำรวจเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายให้ได้เร็วหน่อย
ส่วนจุดที่คนร้ายมาคว่างระเบิด
กล้องวงจรปิดถามว่ามีไหมแต่อยู่ในจุดอับอีก
กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้เลยเนี่ยมีทั้งสองตัวแต่ไม่มีกล้องไหนจับภาพ